มีความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะ
สำหรับหมอสุพัฒน์คือเป็นผู้ต้องหาที่หนีโทษประหารมาตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วค่ะ

ใช่ค่ะแรงงานหายไปแล้วก็ไปรู้อีกทีเนี่ยถูกฝังอยู่
หลายคนนะคะรวมถึงเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของประเด็นค้ามนุษย์ด้วย
คือหลังจากที่สารตัดสินประหารชีวิตเนี่ยก็หนี
หนีไปอยู่ฝั่งพม่ากับภรรยาล่าสุดจับได้แล้วนะคะ
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์มีภาพข่าวชัดเจนยืนยันเลยว่า
จับหมอสุพัฒน์ได้แล้วแล้วบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยอย่างที่เห็นเลย
หมอสุพัฒน์ซีดโดนล็อกในพม่ารอขึ้นศาล ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้

คือเป็นข่าวตั้งแต่คืนก่อนแล้วนะว่าหมอสุพัฒน์เนี่ยถูกจับที่พม่า

แล้วก็สุดท้ายเมื่อวานนี้ก็ได้รับคำยืนยันว่าถูกจับแล้วจริง
ทางพม่าเนี่ยเขาต้องมีการดำเนินการเรื่องของการหลบหนีเข้าเมืองก่อน

ดำเนินคดีเรื่องนี้แล้วหลังจากนั้นก็ส่งกลับมาเมืองไทย
ให้มาดำเนินคดีเพิ่มเติมในส่วนของคดีความที่ค้างอยู่ในเมืองไทย
ก็หลายคนสงสัยว่าตกลงจับได้จริงหรือไม่จริง
นี่แหละค่ะภาพยืนยันว่าจับได้แล้วจริง
สำหรับพันธุ์ตำรวจเอกนายแพทย์สุพัฒน์ลาวหะวัฒนะหรือว่าหมอสุพัฒน์
อดีตอายุรแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งก็เป็นผู้ต้องหาและจำเลยในคดีร่วมกันฆ่าแรงงานพม่าและข้อหาค้ามนุษย์
หลบหนีคำพิพากษาประหารชีวิตของศาลจังหวัดเพชรชบุรีเมื่อปี สองพันห้า
ถูกตำรวจพม่าจับได้เนี่ยก็คือบ่ายวันที่ยี่สิบธันวาคมนั่นแหละ
โดยก่อนหน้านี้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเพชรชบุรีเนี่ยสืบทราบมานะคะว่า
หมอสุพัฒน์หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งใกล้กับแนวชายแดนในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ก็เลยรายงานให้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับทราบ
จากนั้นจึงได้ประสานขอความร่วมมือจากตำรวจพม่าเร่งติดตามแล้วก็จับหมอสุพัฒน์ได้
ขณะที่หลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านพักหลังหนึ่งในพม่า
ยึดเงินสดยึดธนบัตรไทยและพม่ามูลค่ารวมกันเนี่ย
หลายล้านบาทที่แอบซุกเก็บเอาไว้ในกระโปรงรถเก่งด้วย
ตกใจมากหน้าซีดตัวสั่นเครียดหนักมากแต่ยังไม่ยอมเปิดปากให้การใดๆ
ชัดเลย ซึ่งพันตำรวจเอกสมชายเดชแพรผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากก็ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
ยืนยันอีกเสียงหนึ่งว่าตำรวจพม่าเนี่ยจับหมอสุพัฒน์ได้ที่เมืองมะละแหม่งในรัฐมอนค่ะ
ซึ่งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตากก็ต้องรอความชัดเจนอีกครั้ง
ว่าจะมีการส่งตัวผู้ต้องหาเข้ามาทางไหน
แต่ถ้าส่งกลับมาทางด่านชายแดนแม่สอดก็จะสะดวกที่สุด
เพราะว่าห่างออกไปไม่ถึงสองร้อยกิโลเมตรเท่านั้นเอง